ช่วยตอบกันหน่อยว่าเวลาเราไปริมหาดเนี่ย
จะหาดไหนก็ตามแล้วจะมีร้านค้าใช่ไหม

ในความรู้สึกของผมที่ผมไปมาหาดทั่วประเทศไทย ครับ

ในเมื่อจ่ายเงินค่าล็อกที่จอดร้านไปแล้วอะ อา ๆ ๆ

แล้วมันโตเถียงกันเมื่อวานนี้วันหยุดด้วยคุณผู้ชมฮะ

ริมหาดพลาครับก็มีนักท่องเที่ยว

มาเลยเหรอ เออต้องมาแล้วสิโอ้โหแล้วเมื่อวานคนเที่ยวเยอะ ข่าวเนี้ยมัน
ทีที่เห็นที่จอดรถว่างและทำเลดีฉันอยากจะนั่งริมทะเลตรงนี้
กับอีกอีกหัวใจหนึ่ง
เข้ามาจอดหน้าร้านฉันฉันก็หวังว่าน่าจะซื้อร้านฉันแหละ

สองอย่างคือบางทีพอน้ำแข็งเห็นร้าน
แบบหน้าร้านว่างอยู่ก็ไปจอด
โดยที่อาจจะไม่ได้ซื้อร้านนั้นก็ได้ไง

นี่แหละคุณผู้ชมฮะตำรวจก็เลยต้องมาเคลียร์ให้ครับ ค่ะ
ช่วงสายเมื่อวานนี้ครับที่หาดพลาบ้านฉางระยอง
เรื่องก็คือนักท่องเที่ยวหญิงเนี่ยคนถ่ายคลิปนะที่ถือกล้องอยู่เนี่ยนะ
พาครอบครัวมาเที่ยวที่ริมหาดตรงนี้
พอจอดรถริมถนนริมชายหาดตรงนี้
ซึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามเนี่ยซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมีล็อกร้านค้าชุมชนของเทศบาล

แล้วจู่ๆในหวานในหวานเป็นลูกจ้างของร้านอาหารแถวนั้นเข้ามาห้ามเลยจอดไม่ได้ครับ
จอดไม่ได้ครับถ้าไม่ได้มาใช้บริการร้านผมเนี่ยจอดไม่ได้ครับ
เพราะทางร้านเนี่ยเสียค่าเช่าให้กับเทศบาล
แต่นักท่องเที่ยวก็แย้งไปว่าเอาตรงนี้เป็นถนนสาธารณะไม่ใช่เหรอ

ฝ่ายก็เลยเถียงกันครับระหว่างนักท่องเที่ยวกับฝั่งของพนักงานร้าน

นักท่องเที่ยวเลยโทรเรียกตำรวจสภบ้านฉางมาให้ช่วยเคลียร์หน่อย
ตำรวจมาถึงก็รับฟังทั้งสองฝ่ายด้วยใจที่เป็นกลาง
แล้วก็บอกว่าค่อยคุยกันอย่าให้เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลยนะ

บางช่วงเนี่ยฝั่งพนักงานร้านอาหารก็ปัดมือถือของนักท่องเที่ยวเกือบตกพื้นเลยนะ
เถียงกันอยู่พักหนึ่งสุดท้ายตำรวจก็เลย ต้องขอความร่วมมือ
ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเคลื่อนรถไปจอดที่อื่นแทนครับ
เรื่องนี้ก็เลยแน่นอนล่ะมันกระทบภาพลักษณ์การท่องเที่ยวที่หาดระยอง
หลังทราบเรื่องทางเจ้าหน้าที่เทศบาลตะบนบ้านฉาง
สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นสอบถามข้อได้จริง
เจ้าหน้าที่เทศบาลก็บอกว่า อืมเนี่ยพอไปคุยกับลูกจ้างลูกจ้างร้านอาหารแล้วนะ
ก็ยอมรับว่าเขาเองก็ใจร้อนอยากขอโทษไปยังนักท่องเที่ยวหญิงคนนั้นด้วย
ส่วนที่หลายคนสงสัยและตั้งข้อกังขาว่าเอ๊ะจอดรถได้หรือเปล่าเนี่ย
หน้าร้านอาหารร้านนั้นนักท่องเที่ยวจะไปจอดได้ไหมถ้าไม่ได้ไปซื้อ
เจ้าหน้าที่เทศบาลตะบนบ้านฉางยืนยันว่าที่จอดรถนั้นเป็นที่จอด
นักท่องเที่ยวจอดได้เลย จอดได้เลย นี่
ส่วนที่มีการอ้างว่าแม่ค้าจ่ายล็อกค่าเช่าไปแล้วอะ
น่าจะเข้าใจผิดแหละเพราะไอ้ที่จ่ายเป็นค่าเช่าล็อกขายของ
ไม่เกี่ยว กับที่ จอดรถเห็นไหม ว่าแล้ว ไม่ใช่ที่จอดรถที่จอดรถ ไม่ใช่นะ
พ่อค้าแม่ค้าครับฝากทำความเข้าใจใหม่ด้วยครับ
คือ เข้าใจพี่นะ เข้าใจพี่พ่อค้าแม่ค้านะไม่
พออ่านข่าวนี้แล้วโหเดี๋ยวไอ้เบิร์ดไอ้ดอมน้ำแข็งไป
คือไม่ใช่คือสังคมเรามันอยู่ได้ด้วยกฎด้วยเกณฑ์ด้วยระเบียบ
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็นะครับคือถ้าคุยกันดีขอความกรุณาก็ได้
พี่ถ้าพี่ไม่ซื้อร้านหนูพี่จอดถัดไปอีกหน่อยได้ไหม
เออเดี๋ยวลูกค้ามาเดี๋ยวขายไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ขายพี่เห็นใจหนูหน่อย
หรือถ้าให้มันไกลเกลี่ยกันนะฝากบอกนักท่องเที่ยว
ถ้าจอดล็อกนี้แล้วเอาซื้อเขาสักนิดนึง ส้มตำ เออส้มตำปูม้าอร่อยด้วย เออนี่ เข้าท่า สักถุงนึง